สนับสนุนโดยน้ำหอมมาดามฟิน
เครื่องดื่มน้ำด่างอิชิตันโฉมใหม่ สนับสนุนให้ทุกคนใช้ชีวิตพอดี
ดรจิวสูตรใหม่ ดูกระจ่างใสกว่าเดิม ขวดเดียวตอบโจทย์ปัญหาผิว
ไฟไลน์ปรับผ้านุ่มกึ่งเข้มข้น Happiness หอมสดชื่น ยาวนานไม่ฉุน

กลับมาเจอกันวันพุธไหนฝนจะตกนะ
ถ้าตกแล้วแม่ ก็ครึ้ม

แต่มันร้อนมากเลยเนอะมันร้อนกว่าปกติร้อนกว่าหน้าร้อนอีกถึง
กรกฎาคมค่ะก็กรมอุตุก็เตือนออกมา
ช่วงนี้อาจจะมีฝนในหลายๆจังหวัดก็มีเนาะลำปางกับนครนายกนี่มันน้ำมาด้วยน้ำหลาก

อีกเรื่องหนึ่งที่วันนี้มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะ
ทีเดียวสำหรับโอมิคอน สายพันธุ์ย่อยค่ะที่กลายพันธุ์มาจาก บี เอ สอง
ก็คือ บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า เจอประเทศไทยแล้ว
ในประเทศไทยที่จังหวัดตรังนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่า
ทางศูนย์จีโนมทางการแพทย์นะคะรามาธิบดีระบุว่าพบโอมิคอนสายพันธุ์
บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า แล้วหนึ่งรายในประเทศไทยที่จังหวัดตรัง
อันนี้เป็นการเก็บตัวอย่างโดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
ที่สิบสองทับหนึ่งจังหวัดตรังค่ะเก็บไปตั้งแต่นู่นนะ
ยี่สิบแปด มิถุนายน ซึ่งทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเอง
เขามีการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนม แล้วก็อัปโหลดขึ้นบนฐานข้อมูลโควิดโลก
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตั้งแต่สิบแปดกรกฎาคม
มีการกลายพันธุ์ต่างไปจากไวรัสดั้งเดิมของอูฮันเนี่ยประมาณ เก้าสิบ ตำแหน่ง
โดย บี เอ จุดสองจุดเจ็ดห้า เนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกนะคะที่อินเดีย
ซึ่งขณะนี้มีการแพร่ระบาดไปทั่วโลกแล้ว
นักวิทยาศาสตร์เองเขาก็สามารถเก็บตัวอย่าง
ถอดรหัสพันธุกรรมได้สามร้อยสามสิบแปดราย
เฉพาะอินเดียเองอย่างเดียวนี่ก็สองร้อยกว่าลายแล้ว
ในประเทศอินเดียเนี่ยอย่างต้นกำเนิดเขามาตั้งแต่มิถุนาใช่ไหมคะ
แต่ถ้าจากมิถุนามาจนถึงตอนนี้ สถานการณ์มันเริ่มดีขึ้น
มันเริ่มแบบดูใกล้จะสงบแล้วอะค่ะเขาก็เลยคาดการณ์เอาไว้บอกว่า
มันน่าจะมาจากการที่ตอนนั้นอินเดียมีการระบาดหนักมาก
การระบาดเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้น
มันก็เลยเบาบางลงอาจจะดูไม่หนักมากนะคะ
แต่ถามว่าหลายคนกังวลว่าตอนนี้สรุปแล้วเนี่ยมันหลบภูมิเก่งหรือเปล่า
มันดื้อวัคซีนไหมมันดื้อยาหรือเปล่านะคะ
คาดการณ์เอาไว้ว่าจะหลบภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ก่อนได้ดี
แล้วก็ดื้อต่อวัคซีนที่เป็นวัคซีนดั้งเดิมที่เราฉีดกันมาอย่างนี้ค่ะ
ก็คือเดินทางกลับมาจากประเทศอินเดียสองรายเขาก็ไปเช็คสถานการณ์ก็คือดูไม่มีอาการอะไร
อาการดูไม่น่าเป็นห่วงอาการดูไม่รุนแรงเท่าไหร่
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขสิงคโปร์เขาแถลงกับประชาชนนะคะ
บอกว่ายังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่จะแสดงให้เห็นว่า

ทีนี้ไปดูทางฝั่งศาสตราจารย์ในแพทย์ธีรวัตรเหมจุธาค่ะ
ท่านก็มีการโพสต์ข้อความบอกว่า
ถ้าเรายิ่งติดซ้ำเนี่ยยิ่งหนักขึ้นในภายหลัง
นี่ไงตอนแรกไอ้ความคิดที่เขาบอกว่าถ้าสมมุติติดแล้วเนี่ยมันจะมีภูมิ
เขาบอกว่าสำหรับไอ้ตัวใหม่เนี่ยเลิกคิดตรงนั้นไปได้แล้วนะ
ติดแล้วอาจจะยิ่งหนักขึ้นในอนาคตข้างหน้าอีก
คือมันเป็นเหตุผลถ้าติดควรจะต้องหายให้เร็วที่สุด
แม้ว่าจะได้วัคซีนเต็มเหนียวแล้วก็ตามนะคุณหมอบอก
แม้ว่าคราวที่แล้วเป็นเดลต้าครั้งใหม่เป็นโอมิครอน
แม้ว่าคราวที่แล้วเป็นโอมิคอนครั้งใหม่เป็นโอมิครอนก็ตาม
เอาง่ายคือคุณหมอหมายถึงไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนที่ผ่านมาก่อน
อันนี้คืออย่าติดซ้ำเลยนั่นนะคะ
ผลกระทบเนี่ยคุณหมอบอกว่ามันจะหนักขึ้นเป็นเงาตามตัว
แล้วก็ลองโควิดที่มันยืดยาวขึ้นในทุกครั้งที่ติดเชื้อซ้ำใหม่
วันนี้ของหมอแหลปแพนด้าก็มีการลงอะค่ะ
บอกว่ามีคนเขียนเข้าไปในเพจเขาเรื่องว่าอะ
ติดโควิดปรากฏว่าอวัยวะเพศสั้นลงจริง
เมื่อก่อนหน้านี้เราเคยมีข่าวนี้ออกมาแต่เป็นสหรัฐอเมริกาถูกไหมคะ

เขามีเขียนเข้าไปหาหมอแหลปแพนด้านั่นน่ะบอกว่าอวัยวะเขาสั้นลงอะ

เห็นไหมแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นทุกคน

แต่พอดีพอดีเขาเป็นแบบนั้นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ
เขาก็ไปบอกทางหมอแหลปเป็นแบบนั้น
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของหย่า
ยาพอไหมซึ่งเขาบอกว่าอาทิตย์เดือนนี้เอาความจริงต้องยอมรับความจริงสักหน่อย
ฟาวิขาดแคลนโมนูก็ขาดแคลน
คือจริงเนี่ยทางออยเขาเตรียมจะออกประกาศนะคะ
สำหรับคลินิกเอกชนให้ซื้อยาโมนูพิราเวียมาได้
ทุกคนได้รับยากันอย่างทั่วถึงค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็คือยาที่จะขยายไปในสถานพยาบาลเอกชน
แล้วก็คุณสาธิตปิตุเตชะเขามีนโยบายอย่างนี้
คือจะเพิ่มช่องทางการกระจายยาออกไป
ในอนาคตข้างหน้าบอกว่า
นอกจากโรงพยาบาลเอกชนและคลินิกเอกชนแล้วเนี่ย
รวมไปถึงร้านขายยาทั่วประเทศ
หลังจากนี้ต่อไปเขาก็ตั้งเอาไว้ว่า
จะได้ไปขายที่นั่นได้แจกจ่ายที่อย่างนั้นได้นะคะ
ซึ่งในแพทย์ทงชัยรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

เรื่องหนึ่งที่จะทำก็คือเร่งรัดให้ทางออย.
มีการประกาศสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ให้มีการกระจายยาโดยเฉพาะโมนูพิราเวีย

ตามพรบสถานพยาบาลพศ๒๕๕๙
เข้าใจว่าสัปดาห์นี้นะคะจะเสร็จ
ไปตามคลินิกไปทางคลินิกคลินิกเอกชน
นี่แหละรวมถึงมีการแช่งช่องทางการติดต่อซื้อขายนะคะ

จะต้องมีการใช้ยาตามข้อบ่งชี้ทั่วไป

อย่างที่บอกจะเพิ่มช่องทางการกระจายออกไปอีก

เพราะตอนนี้เอาจริงว่าถ้ามันติดเยอะ

วันนี้มันจะใช่ไหมมันติดไปหมดเลยเม
แต่อยู่แค่ว่าเขาไม่ได้แจ้ง

คิดถึงแม้กระทั่งร้านขายยาด้วยซ้ำไป
ใช่จริงเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้เป็นแบบนั้นน่ะนะคะ
แต่หลายคนก็จะถามว่าเอาแล้วต่อไปยาโมนูพิราเวีย

เพราะว่าตอนนี้คือหมายถึงโอเคถ้ากลุ่มหกศูนย์
แล้วก็เป็นกลุ่มที่แบบว่าเป็นกลุ่มสีเหลือง
เริ่มต้นของการมีอาการพูดจริงเขาต้องแจกยาเลย

ถ้าสมมุติเราแจกช้าอย่างนี้บางทีมันไม่ได้ไงพี่
พี่ว่าในที่สุดเขาจะใช้ระบบเหมือนอะไรรู้ไหม

ประกันเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปนอนโรงพยาบาลได้หมดนะ
หนึ่งคุณจะต้องมีปัญหาโรคร้ายแรง

เขาบอกว่าเราจะต้องผลิตให้ได้ในประเทศไทยไง
จริงเรามีการสั่งซื้อตัวส่วนผสมต่างนานามาผลิตที่เมืองไทยอยู่
แล้วนะคะ แต่มันยังไม่พอ ณตอนเนี้ยใช่ไหมล่ะ อืมมันก็ยังต้อง
นำเข้าอยู่อะ วันนี้ก็จะบอกว่าทั้งฟาวิหรือโมนูเนี่ย
มันจะต้องผลิตที่เมืองไทยให้ได้เพราะว่ามันจะได้แจกจ่ายกันให้ได้
ถ้าอย่างนั้นราคาต้นทุนเองฟาวิตอนนี้มีฟาวิปลอมด้วยซ้ำไป
ใช่โมนูนี่ก็มีปลอมนะคะเป็นข่าวกันออกมาอย่างคลึกโคม
ดังนั้นเวลาตอนนี้เราไปซื้อยากินเองแบบ อันตราย อืม อะวันนี้อีกหนึ่งข่าวคือสลด
ติระหว่างที่ลงไปทำงานในท่อระบายน้ำเนาะบริเวณลานจอดรถ
หลังคอนโดย่านบางนาเนี่ยต่อมารอปภเนี่ย
พยายามเข้าไปช่วยเหลือฮะแต่หมดสติอีกรายนึง
เจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือไว้ไม่ทันจริงทำให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกสองราย
ล่าสุดครับสนบางนาพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ยร่วมตรวจสอบ ที่เกิดเหตุ จ อืม
จริงแล้วก็เหมือนกับเขาไปทำความสะอาดบ่อบำบัดน้ำเสียเนาะกัญชัยเนาะอันนี้
คือระบบมันมีปัญหาเจ้าหน้าที่อาคารเองเขาก็เลยลงไป
คือเขาไปทำบ่อบำบัดน้ำเสีย ซึ่งก่อนจะหย่อนสายเซ็นเซอร์ของเครื่องจักรวัดเนี่ย
ปริมาณความเข้มข้นของแก๊สลงไปลึกจากผิวดินประมาณสักสามเมตร
สำหรับแก๊สที่ตรวจวัดเนี่ยจะหาอย่างแรกคือจะหาค่าออกซิเจน
แล้วก็ไฮโดรเจนไฮโดรเจนไซเฟรดนะครับ

หากมีปริมาณแก๊สมากเนี่ยมันก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกาย

เหมือนกับถ้าสมมุติใครโดนแก๊สมากมันก็จะเสียชีวิตอยู่แล้วเนี่ย

เจ้าหน้าที่เขาใช้เวลาในการตรวจสอบประมาณยี่สิบนาทีฮะ
ที่เครื่องตรวจแก๊สจะส่งเสียงดังพี่
แสดงว่าอะไรที่เขาเสียชีวิตเนี่ย
เพราะความเข้มข้นของปริมาณแก๊สที่อยู่ด้านล่าง
มีความอันตรายต่อสุขภาพหรือร่างกายมนุษย์

คือเขาเอาเครื่องหย่อนลงไปเนี่ยเขาไปเช็คเนี่ยนะฮะ
คือไปพบว่าออกซิเจนเนี่ยจริงมันต้องเกินยี่สิบ

สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยมนุษย์เองเนี่ยมันหายใจไม่ได้

แล้วแก๊สเป็นแก๊สไข่เน่านะครับ

รวมแล้วเนี่ยก็คืออีกประมาณสักสองชิ้นสามชนิด
ก็เลยแบบทำให้เกิดเหตุแบบนี้ขึ้น
คือทางด้านตำรวจเขาเปิดเผยว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจสอบหาสาเหตุนะฮะ

แต่ต้องรอดูผลการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญก่อน
สรุปสำนวนได้ในเรื่องการเสียชีวิตนะฮะ
ก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง

ใครเป็นผู้สั่งการในการปฏิบัติงานครั้งนี้

หัวหน้าผู้ควบคุมงานเนี่ย

เจ้าหัวหน้าของเขาก็ทำงานด้วยไง
ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าตอนนี้นะฮะ
ตอนแรกที่มีการรายงานนำเสนอตลอดว่า

คุณดิเรกอินทะรังศรีสามสิบเจ็ดปี
คุณวราวุฒิอู่นาศยี่สิบสามปี
แล้วก็คุณทศพลฟักสวัสดิ์เนี่ย

ทั้งหมดเป็นช่างอาคารครับ

พบแก๊สไข่เน่าพบไฮโดรเจนซันไฟ

ก็คือต่ำคือความปกติ
แล้วร่างกายของเราจะสามารถหายใจได้เนี่ย
มันต้องยี่สิบเอ็ดขึ้นด้วยเนาะกัญชัยเนาะยี่สิบเอ็ด

แก๊สเห็นไหมคนที่ตายเพราะแก๊สก็เยอะ
ที่พบในตรงนี้ถือว่าอันตรายนะฮะ

จะต้องมีการวัดค่าบรรยากาศก่อนการทำงานทุกครั้งนะ

พยายามจะไปหาเจ้าหน้าที่ไปหาหัวหน้า

เพราะหัวหน้าก็เป็นคนที่ร่วมปฏิบัติงานนี้ด้วย

เป็นเรื่องที่หลายคนได้แต่ส่งกำลังใจแล้วแบบว่า
เสียใจคือปฏิบัติเสียชีวิตในหน้าที่จริง
อันนี้ถือว่าอันนี้ทำเพื่อส่วนรวมเลยนะ
คนแรกลงไปพอแบบหมดสติไป

คนที่สี่เป็นรอปภลงไปช่วย

รอปภเนี่ยช่วยขึ้นมาคนแรกเพราะเป็นคนสุดท้ายที่ลงไป

เพราะฉะนั้นนี่ก็คือต้องระวังด้วย
คือต้องมีการแบบตรวจให้ชัดเจนซะก่อน
ใช้เครื่องมือในการตรวจนะฮะว่าข้างล่างเนี่ยมันมี
ปริมาณของออกซิเจนที่เราจะลงไปได้ไหม ก๊าซต่างๆนานาที่มีอยู่ข้างล่างเนี่ยก็ต้องเช็ค บางคนก็อาจจะต้องใส่ถึงขั้นใส่หน้ากงหน้ากาก
หรือแบบอะไรเครื่องมือแบบเป็นเครื่องออกซีเย็นเลยเออมัน

ซึ่งจริงเขามีการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึง
แล้วก็สามารถช่วยขึ้นมาได้ภายในยี่สิบนาทีแต่ทีนี้
หลังจากนั้นนะคะหลายคนก็ตั้งข้อสงสัย
ว่าแล้วทำไมถึงแบบยังไปส่งโรงพยาบาลไม่ได้
คือแบบโทรศัพท์ไปที่ประกันสังคมต่าง
ที่ทั้งสามท่านหรือว่าทั้งสี่ท่านเขามีอยู่อย่างนี้
บางทีโทรไปอะประกันสังคมทางโรงพยาบาลบอกว่า

แต่ยังไปส่งโรงพยาบาลไม่ได้อะไรอย่างนี้

หมายถึงว่าเอาขึ้นมาแล้วแต่ก็ไม่รู้จะไปส่งไปรักษาที่ไหน
อยู่บนรถแล้วกู้ภัยใส่รถเรียบร้อย
คุณพ่อคุณแม่เขาญาติเขาอยู่บนรถเรียบร้อย

กลายเป็นว่าโรงพยาบาลบอกว่ารับเคสไม่ได้

อ่านะครับก็กลับมาดูเรื่องราวนะฮะ
ระหว่างวัดกับคอนโดนะครับ

เรื่องราวก็คือวัดแห่งหนึ่งนะครับ

ก็ต้องมีการสวดศพนะฮะ

บอกว่าแหมสวดเสียงดังเหลือเกิน

เดี๋ยวไปดูภาพนี้หน่อยอะมา คนไทยนะครับ วัดสวดศพครับสวดไม่ได้ครับ
คนนี้บอกว่าเสียงดังคอนโดเขา ผมให้คุณไปฟ้องผมเลย ให้คุณไปฟ้องผมเลยครับ ผมแค่ครึ่งชั่วโมง ผมใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง คุณคะคุณไม่มี คุณก็ต้องเข้าใจเหตุผลของทางวัดด้วย หน่อย

มือนกันอ่าลองลอง

อีกทีหนึ่งนะ วัดตรวจสอบครับตรวจไม่ได้ครับแต่คนนี้บอกว่าเสียงดังคอนโดเขา
ผมให้คุณไปฟ้องผมเลย ให้คุณไปฟ้องผมเลยครับ ผมแค่ครึ่งชั่วโมง ผมใช้เวลา

ก็คือกำลังเป็นประเด็นถกเถียงดราม่ากันอยู่ในตอนนี้นะครับ

โดยให้เหตุผลนะว่าเสียงดังรบกวนเหลือเกิน
จนเกิดเป็นภาพเหตุการณ์ประทะคารมกับทางวัด
ซึ่งทางวัดเองก็ตอบโต้กลับมาบอกว่า

แล้วก็ทำแบบนี้กันมานานแล้ว

คนอื่นเนี่ยรับได้ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงรับไม่ได้
วัดบางสแก่นอกเออเนี่ย

อยู่ล้อมรอบวัดเลยนะครับหญิงสาวในคลิปเนี่ยก็เปิดเผยบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นวันที่สิบเก้ากรกฎาคมครับสาเหตุตนเองนั้นไปคุยกับทางวัด
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตนเองเรียนออนไลน์อยู่ครับและเป็นเวลาเดียวกับที่วัดนั้นสวดศพ
ทำให้มีสมาธิในการเรียนเพราะเสียงจากลำโพงมันดังเข้าไปในห้องเธอเองเนี่ยตัดสินใจนะฮะ
ลงไปขอให้ทางวัดนั้นหันลำโพงไปข้างไปทางวัดแต่กลับถูกทางวัดบอกว่าไม่สามารถทำได้
เพราะที่ผ่านมาอยู่กันแบบนี้มาตลอดซึ่งตนเองเข้าใจกับเหตุผลของทางวัดนะ
ยืนยันว่าตนเองนั้นไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับทางวัดเลยแต่อยากขอให้ทางวัดนั้นเข้าใจตนเองด้วยเหมือนกัน
เนี่ยนะฮะก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นนะฮะลองฟังเสียงหญิงสาวดูนะครับ
คือเป็นวันที่ สิบเก้า เมษายนนะคะ ทางวัดเนี่ยมีการสวด อ่าศพนะคะของของของบุคคลทั่วไปอะค่ะครับ
ก็ต้องแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เสียงจากลำโพงอะค่ะ
มันเข้าไปในห้องแม้ขณะที่เราปิดประตูหน้าต่างปิดประตูบานเลื่อนทุกอย่างเสียง
มันก็ยังเข้าไปอยู่ แล้วมันก็เลยทำให้เราไม่มีสมาธิเรียนนะคะ
เราก็เลยแบบตัดสินใจที่จะลงไปขอความกรุณาเขาว่า
รบกวนอ่าหันลำโพงเข้าไปทางในวัดจะได้ไหมคะ อืมครับ
พื่อที่เราจะสามารถแบบมีสมาธิเรียนหนังสือ แล้วเราก็ไม่ได้แบบ
มีเจตนาที่ที่ที่ไม่ดีต่อวัดเราเพียงแต่เข้าไปขอให้ให้ให้วัดช่วยตรงตรงนี้หน่อย
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่สามารถทำให้ได้เขาก็อยู่กันแบบนี้โอเค
ตรงนี้เราก็เข้าเข้าใจ อ๋อมันก็นานาจิตตังวัดเขาบอกเขาอยู่มาสี่ร้อยปีคุณหนุ่ม
เขาบอกอย่างนี้ว่าเรื่องที่ร้องเรียนไปยังสำนักงานพุทธศาสนาเนี่ยไม่แน่ใจ
คือผู้หญิงในคลิปเนี่ยแต่ชาวบ้านเนี่ยเข้าใจไปแล้วว่าทางเจ้าอาวาสเนี่ย
ต้องทำตามคำสั่งคนก็สงสัยว่าทำไมต้องลิดรอนประเพณีที่ทำกันมานาน
จึงเป็นปัญหามากขึ้นเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนการสร้างคอนโดมิเนียมนั้นน่ะ
เรื่องนี้ต้องไปถามทางกรมโยธาธิการเพื่อตรวจสอบจุดนี้ทางคอนโดกับนิติบุคคล
ไม่ได้มีปัญหากับวัด เป็นปัญหาเฉพาะบุคคล
คือหมายถึงว่าส่วนรวมไม่ได้มีปัญหากับวัด
เป็นปัญหาเฉพาะบุคคลทางคอนโดมิเนียมเนี่ยก็ทางหาทางออก
เรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเขตธนบุรีแต่ก็ยังมีอีกหลายเขตที่มีปัญหาแบบนี้ฮะ
เพราะคนพักอาศัยเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจประเพณี
ซึ่งทางเจ้าอาวาสวัดบางสแก่ก็บอกว่า
หลังจากพูดคุยกันแล้วเนี่ยก็อยากให้ประเพณีเนี่ยอยู่เหมือนเดิม
อัตมาก็อยากฝากถึงคนที่ต้องการจะซื้อคอนโดมิเนียมหรือที่อยู่อาศัยเนี่ย
ให้ศึกษาสภาพแวดล้อมประเพณีดีก่อนแต่ความจริงถ้าคนละครึ่งทางก็คือหัน
ลำโพงไม่ต้องไปหาเขาดีกว่าไหม ใช่ป่ะ อ่า ทีเนี้ยในมุมกลับกันเนี่ย
ก็มีหนังสือจากสำนักพุทธนะฮะก็คือส่งมาเหมือนกันที่วัดนี่ด้วย
นะครับแล้วก็บอกว่าเหมือนแบบอยากให้ทางวัดเนี่ยชี้แจง
เรื่องของเสียงที่ ดังออกมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันดังเกิน
ก็คือมันจริงแล้วเนี่ยในภาพแวดล้อมของวัดแห่งเนี้ย
คอนโดเนี่ยล้อมรอบวัดเลย แล้ววัดเนี่ยอยู่มานานแล้ว ทีเนี้ย อืม
เพื่อความอันนี้เพื่อความเป็นธรรมถูกไหมฮะก็คือก็ต้องบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยการที่เราเองเนี่ยจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมไหน
อย่างเราจะไปซื้อคอนโดเราก็ต้องไปดูก่อนว่าเออ รอบ
ในรอบรอบเนี่ยเป็นยังไงถูกไหมฮะว่ามีวัดมีวัดเราก็ต้องยอมรับได้ว่า
อาจจะมีเสียงระคังอาจจะมีเสียงสวดศพอาจจะมีอะไร
คุณไปอยู่ติดกับโรงเรียนคุณก็ต้องยอมรับว่า
คุณอาจจะได้ยินเสียงออดโรงเรียนเสียงเคารพทงชาติ
เสียงเด็กที่เขาคุยกันหรืออะไรอย่างนี้อาจจะต้องต้องยอมรับให้ได้
ถูกไหมฮะหรือแม้กระทั่งคุณ ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ติดกับโรงพยาบาล
คุณอาจจะบีบแตรรถไม่ได้คุณจะอะไรคือทุกสิ่งทุกอย่างในบริบทของมัน
มันมีบอกกับมันไว้อยู่แล้วนะฮะแต่ทีเนี้ยทำยังไง
ในเมื่อต้องไปอยู่ร่วมกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอาจจำเป็นที่จะต้องคุยกัน
อืมอ่าแต่ถ้าไปบอกว่าให้เลิกทำคงเป็นไม่ได้
เพราะว่าเขาก็อาจจะปฏิบัติมาแบบนี้อาจจะอาจจะบอกพี่คะขอเบานิดนึงได้ไหม
อ่าเพื่อจะอยู่ร่วมกันอาจจะต้องบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าให้เลิกมันคงจะแบบ มันก็เป็นไปไม่ได้อะ อืม
ถูกไหม ซึ่งวัดเขาบอกอ้าวแล้วตอนก่อสร้างคอนโดล่ะ
ตอนที่ตอกเสาเข็มเขาก็ยังไม่โวยวายเลยแต่เอาจริงนะ
ถ้าสมมุติมันเบาเสียงลำโพงหน่อยได้ไหมแค่นั้นเองก็คนละครึ่งทาง
บางทีก็ ก็เห็นใจเขาอะเนาะ ไม่แต่ว่าที่ห้องที่น้องอยู่เนี่ย
มันไม่คือมันไม่ได้อยู่ติดอย่างนั้นนะมดดำคือมันเป็นอย่างนี้
พี่วาดรูปให้ดูอ่า อ่า อย่างนี้ตอนเผาศพไม่ยิ่งมีปัญหาเหรอ
ควันเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า นี่ เวลา เวลาเผา
คือมันเป็นคือตรงนี้ก็เป็นคอนโดคอนโดเป็นโรงเรียนเนี่ย
ประมาณอย่างเงี้ยตรงนี้ก็เป็นคอนโดเนี่ยคอนโดล้อมรอบตรงเนี้ย
วัดเนี่ยก็คือมีถนนแบ่งตรงนี้เมียนวัดสองข้างมีเมนอยู่ฝั่งนี้
อาคารนี้ตรงตรงช่วงนี้คอนโดทั้งนั้นเลยนะมีโรงเรียนอยู่ตรงนี้
แต่ไม่มีใครที่ไปร้องนะ มีตรงนี้น้องเขาอยู่ตึกนี้ อ๋อมีเขาคนเดียว
ซึ่งไกลพอสมควร คือเออ ใช่แต่ตรงเนี้ยก็แต่น้องเขาอาจจะบอก ที่ถัดออกไป
โอเคเขาเขาเรียนออนไลน์อยู่แต่ว่าก็คือเราก็ไม่รู้
เพราะเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นนึกออกไหม เออแต่ทีเนี้ยมันก็แบบ อืม
ไม่รู้อะแต่น้องเขาบอกเขาไม่ได้ไปร้องทางสำนักพุทธหรืออะไรไม่ได้
เขาบอกเขาไม่ได้ไปร้องแต่ไม่รู้ว่าใครร้องอืมว่าอย่างงั้นอ่า
แต่ว่าเห็นว่าจะมีการพูดคุยกันเนี่ยระหว่างทั้งสองฝั่งอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนเรียนหรือว่าถ้าใส่หูฟังคะจะดีขึ้นไหมคะ
ก็อาจจะต้องใส่หูฟังเอออย่างเงี้ยเวลาใส่หูฟัง เสียงภายนอกใช่ไหม
เดี๋ยวนี้สวดศพกรุงเทพแป๊บเดียวใช่ป่ะครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเต็มที่สามสิบนาทีก็เหมือนกับทำวัดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ยาวนานแบบทั้งวันทั้งคืนแล้วอะ
นอกจากแบบประเพณีวันพระใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแอคทิวิตี้ของเขาถูกไหม
คือสมัยก่อนนะนะพี่ไปถ่ายละครแล้วพี่ไปถ่ายแถวน่าจะเป็นแบบสุเหล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมี มีเวลาละหมาดถูกไหมฮะคือกองถ่ายก็ต้องหยุด ถูกไหมฮะกองถ่ายก็ต้องหยุดแล้ว เวลา ใช่
ก็เพื่อปล่อยให้เป็นเวลาของทางที่เขาละหมาด คือมัน ใช่
เป็นบริบทของเขาที่เขาจะต้องเป็นแบบนี้ไงเราก็ต้องเราก็ต้องดำเนินตามอะ
คือไม่รู้จะพูดยังไงอะเราพี่คือวัดเขาก็อยู่มาแล้วคือชุมชนแถวนั้นเขาเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราไปอยู่เราก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราเองอะ เอ่อไปอยู่ตรงจุดไหนไปอยู่ที่ไหนเอ่อเราไปอยู่กับใคร ใช่ไหมก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้ก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่ว่าเออเรามีวัดนะ ระฆังต้องมีเพราะก่อนหน้านี้จำได้ไหมเคยมีเหตุเรื่องระฆัง นะ ก็ไปร้องไปโวยวายตื่นมาว่ากันทำไมพระตีระฆังดังพระ ใช่ ใช่ จากคอนโด อย่างเงี้ย
ก็บอกอ๋อก็วัดมันเป็นกิจมันเป็นกิจของสงฆ์ เออมันก็หาคำตอบไม่ได้ก็เป็นวัดแต่เนาะ เอออย่างเงี้ยคือจะให้ตีระฆังยังไงอะเปลี่ยนเป็นระฆังขายไอติมแกล้งๆอย่างเงี้ยคงจะไม่ใช่ไง เออเขาก็ต้องตีตามจังหวะของเขาการบอกเวลาบอกยาม แต่ในมุมกลับกัน คนที่อยู่คอนโดก็ต้องเรียนรู้ในสถานที่

ในกรุงเทพใครจะมาสร้างวัด แต่อันนึงซึ่งผมเคยผมเองก็เคยร้องนะ ผมเคยร้องนะ คือสมัยก่อนอะมายูเพิ่งคลอด แล้วก็แบบก็จะมีแบบงานบวช ทำงานบวชเขาก็จะเปิดเพลงกันอะ ฝั่งตรงข้ามบ้านเนี่ยเปิดดังตั้งถึงเช้าถึงเช้าอีกวันสามวันสามคืนอะไม่ คือ ค่ะ อ่าอ๋ออย่างนั้นร้องสิ

ให้กันให้ได้อะ ต้องอยู่กันให้ได้ แต่แต่แต่สมมุติว่าอย่างเงี้ย
ลำโพงไง ถูก แต่เมื่อก่อนไม่ต้องใช้ เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยมีลำโพง
ตอนสมัยแม่ผมตายตอนอะไรอย่างเงี้ยตอนผมไปวัดก็ไม่มีลำโพง
แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะมีลำโพง อ่ามีไมค์ มีไมค์เลยล่ะ
พระก็จะสวดออกไมค์ออกใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เราไปเออก็เป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือพระท่านก็อาจจะแบบเจ็บคออะเออแล้วคือท่านก็ต้องแบบเดินสายแบบ
ท่านตะโกนไม่ไหวไงก็ต้องแบบเดินไหลหลับตาลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นต้องใช้คือมันหลายอย่างอะมันเรื่องมันเยอะอะ
คือเข้าใจทั้งหมดเข้าใจทั้ง ชาวคอนโดน้องคนนี้เข้าใจทั้งวัด
เข้าใจทั้งพระ อาจจะต้องไปหาข้อยุติร่วมกันจริง
มันต้องไปหาข้อที่ร่วมกันอะอันเนี้ย แต่วัดก็คงไม่ทั้งวันทั้งคืนหรอกมั้ง
ก็แบบ เพราะว่าพระพระก็เข้านอนเช้าอยู่นะจำวัดอะก็คงไม่ทั้งวันทั้งคืนดึก
ไม่ก็ช่วงทุ่มกว่าเขาก็บอกว่าช่วงนั้นเขาก็เรียนออนไลน์อยู่
เป็นช่วงสวดศพอะไรอย่างเงี้ยอะอย่างนี้ถ้าสมมุติเวลาเผาศพไม่ยิ่งมีปัญหาตายเหรอ
จริงแต่วัดเขาบอกเขาอยู่มาก่อนร้อยปี เขาก็เผาศพเขาก็มีอะไรอย่างเงี้ตลอดอะ
เดี๋ยว รอดู ข้อสรุป กัน แต่ก็จริงหนุ่มบอกเออทุกวันนี้ พระทุกคนคนแบบติดไมค์แล้วอะ
กลัวเดี๋ยวคนข้างนอกไม่ได้ยินก็อาจจะมีติดลำโพงอะไรอยู่ด้านนอกไปด้วยอย่างเงี้เนาะ
อะเดี๋ยวรอดูข้อสรุปกันว่าจะเป็นยังไงเรื่องนี้มาอีกแล้วค่ะ

สูญเสียเงินเป็นมูลค่าความเสียหายกว่าสามสิบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ

คือทนายโนบิเขามีการพากลุ่มตัวแทนผู้เสียหายกว่าสิบรายเนี่ยค่ะ

เพราะว่าหลังจากถูกหลอกให้นำเงินมาร่วมลงทุนออมเงินแชร์นี่แหละค่ะ
แล้วก็สูญเงินกันไปกว่าสามสิบล้านบาท
ซึ่งทนายกฤษฎาทนายโนบิเนี่ยก็พาผู้เสียหายมาขอความเป็นธรรมนะคะ
แล้วก็แจ้งความกรณีที่ประชาชนในจังหวัดอุดรธานี
ชักชวนให้มาร่วมลงทุนเล่นแชร์กันแบบจำนวนมากเลยค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกลับมาล้มวงแชร์
ครอบครัวเนี่ยเขามีลูกแบบป่วยติดเตียง
อยากจะได้เงินไปเป็นค่ารักษาแต่กลับไม่ได้เงินตามจริงอย่างที่เขากล่าวอ้างอะค่ะ
โดยมีบ้านแชร์ทั้งหมดสองบ้านด้วยกัน
บ้านแรกก็คือบ้านมนเท้าแชร์กุ้งนะคะ
แล้วก็บ้านมะลิวันเท้าแชร์กุ๊ก
อย่างที่บอกไปมูลค่าความเสียหายกว่า สามสิบ ล้าน โอ้โหแม่
เรื่องนี้ต้องแยกผู้เสียหายออกเป็นสองกลุ่มด้วยนะคะ

แล้วก็ใช้ชื่อคนสนิทในการรับเงินจากลูกแชร์
ทีนี้เมื่อได้เงินมาแล้วปุ๊บประกาศล้มวงแชร์เลย
ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการชักชวนในทุนให้มาร่วมลงทุน
แล้วก็อ้างบอกว่าจะนำเงินมาปล่อยกับลูกแชร์

ตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียหายมาขอความช่วยเหลือประมาณสามสิบกว่ารายนะคะ
รายเขาเครียดมากจนคลอดลูกก่อนกำหนดก็มี
บางรายแม่ป่วยไม่มีเงินรักษา
จำเป็นจะต้องปล่อยให้แม่เขาเสียชีวิตไปเพราะไม่มีเงินเนี่ยค่ะ
โดยพฤติกรรมของเท้าแชร์เขาจะเริ่มจากการชักชวนเพื่อนฝูง

แล้วก็จะค่อยขยายวงไปเรื่อย

บ้านแรกเนี่ยมีคนร่วมลงทุนกว่าสามร้อยคนนะคะ

แล้วก็มีการให้ค่าหัวคิวจากการชักชวนมาด้วย

หลังจากนั้นก็มีการประกาศล้มวงแชร์ไปเมื่อเดือนมีนาคม
ส่วนเท้าแชร์ทุกวันนี้ใช้ชีวิตตามปกติค่ะ

รวมถึงมีการเปิดร้านอาหาร
ทีนี้พอผู้เสียหายไปสอบถามบ่ายเบียง
เขาอ้างว่าตัวเขาก็โดนโกงเงิน
ทีนี้ค่ะหนึ่งในผู้เสียหายเขาบอกว่า
รู้จักกับเท้าแชร์เพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ด้วยความที่ไว้ใจเพราะว่าพื้นฐานดี
อีกทั้งเขาทำวงแชร์มาห้าปีแล้ว

ต้องขายทองที่เก็บสะสมเอาไว้

สามารถที่จะอยู่ต่อไปได้นะคะ

กว่าจะหาเงินมาได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์
อยากจะให้นำเงินมาใช้หนี้กับเขาบ้าง

พร้อมกับพิจารณาประกอบพยานหลักฐาน
ก่อนจะเสนอให้ผู้บังคับบัญชาสั่งการต่อไป

ทุกวันนี้ ถ้าสมมุติเขาทำให้รวยได้จริงอะ

บางทีพวกนี้ใช้ความสนิทไงพี่

อย่างกรณีที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายเขาบอกว่า
เขาเห็นเขารู้จักกับเท้าแชร์เพราะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน

บางทีก็เป็นการชักชวนกันมาต่อกันมา

ไม่แต่งงหนูก็เคยเห็นเขาเล่นแชร์กันอะ
ซึ่งวงแชร์นี้ไม่ได้ไปประกอบธุรกิจ

โปะต้งโปะดอกรอบแรกอะได้กันอยู่แล้วล่ะ
เพราะนี่เขาใช้คำว่าเป็นแบบออมเงิน
สมมุติเดิมทีที่เขาเล่นกันคือแต่ละคนเอาเงินมาลงคนละ
หัวสองพันสองพันแล้วก็คนที่เปียร์ได้ถึงได้ไปหรือเปล่าแม่ถูกไหม
ปกติถ้าเป็นวงแชร์นะ อันนั้นแต่นี่มันไม่ใช่นี่มันเหมือนแบบ
บอกว่าเอาคนนั้นมาลงทุนก็จะได้เปอร์เซ็นต์คืนไปสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้

แต่นี่ล้มได้เงินก้อนปุ๊บล้มเลย
ได้เงินแล้วล้มทำแบบเนี้ยแล้วตอนคนไปคนไปนี่

ใช่ป่ะศรีสะเกดยังตามตัวไม่ได้เลย

เพราะฉะนั้นคุณต้องระวังแต่ส่วนใหญ่เลยจริงเนี่ย

แล้วเขาก็จะใช้ชีวิตเนี่ยโอ้โหหรูหลาฟูฟ่า

ที่เป็นเด็กไปเข้าค่ายลูกเสืออยู่เป็นเท้าแชร์ ดูสิ ก็บ้าน นู้นอันนี้ก็เป็น บ้านไหม มาแล้วทำไมทำไมทุกคนต้องชอบตั้งเป็นบ้านนะแม่ เออ เป็น เป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอนอกจากบ้านมันดูอบอุ่นเลยไหมเหรอเออ ชื่อบ้าน อันนี้ก็ตั้งชื่อบ้านเหมือนกันมีสอง บ้าน ขนาดพวกดาราพวกด้อมดาราเขาเรียกเป็นบ้านเหมือนกันใช่ไหม ก็ดู อบอุ่นบางทีดูอบอุ่น เออมันดูอบอุ่นเหรอแม่ ดู รักกันดูแบบไม่ทิ้งกันเนี่ยเหรอ เออบ้านแม่มดดำอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหไม่เห็นเป็นชมรมเป็นอย่างอื่นได้ไหมเป็นแบบมดดำคลับอย่างเงี้ยได้ไหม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

ตลาดหลวงอ่างทองฮะแม่ค้าบอกเขาเครียดดูสิ นางเครียดหนักเลย
หนึ่งตอนแรกอะไข่ไก่มันก็ลงลงอยู่มันลงดีเลยล่ะ
อะไรเกิดขึ้นอยู่ดีมันปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย
แผงหนึ่งห้าบาทเพราะฉะนั้นตอนนี้มีการปรับขึ้นของไข่ไก่เนี่ยสองครั้ง
แผงหนึ่งก็ปรับขึ้นเป็นสิบบาท เดือนเดียวปรับขึ้นสิบบาทดูสิ
มันเป็นเก้าสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องปรับขึ้นตามราคาไข่ไก่
ทุกวันนี้ตอนนั้นเราบอกไข่ไก่เหลือสามบาทสี่บาทวันนี้ไข่ไก่เบอร์ศูนย์เหลือห้าบาท
ไข่ไก่เบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สอง ก็ต้องปรับขึ้นตามเป็นสี่สิบห้าบาทแล้วก็สี่สิบบาทตามลำดับฮะ
ป้าติ๋มป้าติ๋มนี่คือเป็นคนแม่ค้าขายไก่ซึ่งเขาก็ขายมานานแล้วเนี่ย
เขาบอกว่าราคาไข่เนี่ยปรับตัวขึ้นสองครั้งแล้วโดยเพิ่มขึ้นสองครั้งเนี่ยสิบบาท
สาเหตุจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยคือเอาง่ายเลยราคาของอาหารสัตว์
ราคาอาหารสัตว์ตอนนี้มันปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องน้ำมันแม้จะลงแต่มันก่อนหน้านี้มันขึ้นแบบน่าตกใจ
แพงอยู่ก็ต้องถือว่าราคาน้ำมันก็ยังแพงอยู่ตอนนี้ยอดจำหน่ายในแต่ละวันเนี่ยลดลงจนเริ่มได้รับความเดือดร้อน
เพราะลูกค้าเนี่ยเขาก็เอาเงินไปซื้อเนื้อไก่ดีกว่าเขาก็ไปซื้อไข่ไก่กันแล้ว
ตนเนี่ยอยากให้ช่วยกันหน่อยเถอะช่วยให้ปรับราคาไข่ลงมาหน่อยเถอะ
ตรึงราคาไข่ไว้หน่อยได้ไหมเพราะจะได้ให้ขายดีขึ้น
จากเดิมเนี่ยขายไข่ไก่เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ขายกันได้วันละยี่สิบสามสิบแผง
โดยเฉพาะเบอร์ศูนย์เนี่ยตอนนี้นะสิบแผงก็ดีใจแล้ว
เขาว่าอย่างงั้นแล้วไข่ไก่มันก็เน่าได้เหมือนกันนะฮะ ใช่
ไข่ไก่มันเน่าได้เหมือนกันแล้วตอนนี้คือไข่ไก่ก็คือล้น
พักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ

เดี๋ยวดูก่อนมีแฮชแท็กว่า ปณิตา ของเกี่ยวกับยายหนิงปณิตา
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเมื่อหนิงปณิตาเนี่ยลุกขึ้นมาโพสต์เตือนสติบุคคลปริศนา

นี่ไงมีกะแตมีเข้มมามีมิกมิกทองรายะเห็นไหมล่ะ

เพราะมันเป็นช่วงนี้พอดีแต่หนูแต่หนูไม่อยากคิดถึงเรื่องนั้นดีกว่า

ไฮโซเขายังไงอะ

ใช่มันต้องมันต้องแบบแกดแพทเชื่อมโยง

คอมเมนต์ เพื่อนเพื่อนที่ ลงเมื่อกี้นี้อีก อืม อะ บางคนอยู่วงการไฮโซ แต่ทำตัวยิ่งกว่านี้

เนาะ แหม

อยากรู้เรื่องนี้เดี๋ยวให้ไปตามนะคะ

ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดของคุณซันนี่ ก็มีการ say hello โทรศัพท์หากันน่ะนะคะถามว่าเป็นยังไงบ้าง แกบอกว่าเป็นมะเร็งแต่ดีขึ้นแล้วแล้วก็เป็นไทรอยด์เป็นโรคหัวใจด้วย มีแค่
ชายที่รู้ว่าป่วยแต่อาจจะบอกไม่หมด
เพราะว่าพี่ซันนี่ไม่ค่อยบอกอะไรใคร

ก็บอกว่าผมไปคุยกับแกแกนอนอยู่

พี่กินยาไหมเขาก็ตอบว่า
ไม่ได้กินยาอะไรเลยอยากให้ผมช่วยไหม

อะไรเยอะแยะฉันต้องการแค่ให้มาเทน้ำ

ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือเขากลัวเป็นข่าว
ไม่อยากไปรักษาเพราะว่ากลัวแม่รู้

ปกติถ้าคนไข้เสียชีวิตมันจะมีขั้นตอนต่อไป

ประเด็นนี้ก็สงสัยเหมือนกันก็ถามเจ้าหน้าที่ไป
เห็นบอกว่าตำรวจอยู่ในพื้นที่ด้วย

เคลื่อนไปโรงพยาบาลได้เลย เดี๋ยวขอประสานกับทางพยาบาลอีกทีว่าได้คุยกับตำรวจแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไง เพราะว่าแต่กรณีนี้จะมีข้อแตกต่างกัน ท่านว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ คือหลายคนก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดแบบป่วยไม่สบายจริงๆอาจจะต้องแบบ ไปรักษา อย่างงี้เนาะ อืม อืม พอแล้วภาพศพพอแล้ว ภาพศพไม่ต้องเอาขึ้นแล้วพอแล้ว อืม ก็สรุปพี่ซันนี่ก็เป็นมะเร็ง
พันบาทนักร้องหนุ่มก็ถามว่า ห้าพัน บาทต้องการอะไร
สาวคนดังกล่าวบอกขอทั้งกอดแล้วก็หอม
เธอยังบอกอีกว่าเป็นการให้ติ๊บห้าพันที่คุ้มมาก
ดูครับ

เขาปลื้มศิลปินไงปลื้มคุณโอ๊ต

ผู้ชายก็ยืนเต้นเต้นอยู่คุณผมเห็นคุณแบบเอาไปเหน็บเหน็บแล้วไปขอหอมเขาไหม ว้ายอีบ้า มันช่วงเบาว่าจะใช่แต่แบบ ได้หอมไหม
มันก็ไม่ผ่านมาแล้วเธอ ไม่หอมทำไมล่ะเอาก็เสียเงินไปทำไมล่ะถ้างั้นอะ เสียตัวก็ต้องเสียตังค์เสียตังค์ก็ต้องเสียตัวจบ เอาแล้วคุณไปหอมเขาทำไมอะ

ไปอุ๋ยก็บอกจะเกินเวลา โอเคสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลา